คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของอาชีพกันบ้างดีกว่า
เกษตรกรนะครับที่อยากจะมีรายได้เสริมหรือว่ามีที่นานี่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะลองเปลี่ยนไม่ทำนาแล้วไปทำอย่างอื่นอะไรดี ผมมีแนะนำแล้วกันเขาบอกว่าสร้างรายได้อย่างงามด้วยการปลูกอินทผลัมที่จังหวัด อ่างทองนะครับ เกษตรกรหมู่สี่ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างอืม โอ้โ ฮ
ตอนนี้เขาปรับพื้นที่ที่ทำนาปลูกข้าวหันมาทำสวนปลูกต้นอินทภารำ
บนพื้นที่นาเจ็ดไร่นะครับ

และทำเป็นไม้สวนไม้ประดับตกแต่งในบ้านได้อีกด้วย

เราลองไปถามเกษตรกรผู้ปลูกดูนะครับว่าเริ่มต้นยังไง
รายได้เนี่ยถึงได้งามขนาดนี้ครับ
วันนี้ออกลูกมาประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนแปลงแรก สี่ร้อย ต้น แล้วก็ มีอีกสามแปลงอยู่ประมาณ สามพัน กว่าต้น เอ่อลูกมีคนจองอยู่กิโลละ หกร้อยถึงแปดร้อย บาท ออกไม่ทัน
แล้วก็ต้นเราขุดล้อมขายจัดสวนส่งไปอินโดต้นหนึ่งสองหมื่นถึง
ห้าหมื่น แล้วก้าเล็กเราขาย สองร้อยถึงห้าร้อย แล้วแต่ขนาด
แล้วแต่ขนาด เรื่องของราคา ค่ะ
แต่พี่เขาเล่าให้ฟังว่าก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะ
ในการที่จะไปคัดเลือกสายพันธุ์มา
แล้วก็ปลูกก็ต้องใช้เวลาในการรอที่จะได้ผลในการเก็บเกี่ยว
แต่พอออกดอกออกผลออกมาแล้วรายได้งามมากเลยนะครับ
ซึ่งทางด้านนายศิวกรนิรันดรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อกล่าวว่า
มีหลายคนนะก็กังวลว่าในพื้นที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยนะ
จะปลูกอินทภารำได้จริงหรือเปล่า
แต่ชาวนาในพื้นที่เนี่ยได้พิสูจน์แล้วนะครับให้เห็นว่าสามารถปลูกได้
ซึ่งในพื้นที่ดินปนทรายจะให้ผลผลิตดีที่สุด
และเป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรแล้วก็ชาวนาด้วย
สำหรับประโยชน์ของอินทภารำเป็นแบบไหน
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่อุดมไปด้วย
สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
ไม่ว่าจะเป็นวิตามินเอวิตามินบีหนึ่งวิตามินบีสองวิตามินบีหก
วิตามินเคแคนเซียมซาวเฟอร์เหล็กโพแทสเซียมฟอสฟอรัส
แมงกานิสแมคนีเซียมและน้ำมันโวลาไทย

ครับประโยชน์เยอะขนาดนี้เพราะผมเป็นคนไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไ

ผมเริ่มเขินแล้วเนี่ยเอาประโยชน์เยอะแบบนี้ลองไปทานกันดูนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วเขาบอกว่ายังช่วยในการลดอาการท้องผูกได้อีกด้วย
ป้องกันมะเร็งในช่องท้องช่วยบำรุงร่างกาย
แก้โรควิงเวียนศีรษะแก้กระหายแล้วก็ช่วยลดเสมหะ
ภายในลำคอโอ้ประโยชน์ได้จริง เยอะมาก
คุณแม่เนี่ยกินอินทภารำก็บำรุงด้วยนะ
บำรุงน้ำนมบำรุงสุขภาพคุณแม่ได้ด้วยนะดิฉันประโยชน์มากเลย
คือกินได้ทั้งแบบสดแล้วก็แบบที่เขาไปทำเป็นแห้งใช่ไหม
เอาละใครที่ต้องการที่จะลองปลูกต้นอินทภารำนะครับ
ทางคุณพี่เขายินดีเลยนะครับที่จะให้คำปรึกษา
หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วสองหมายเลขนี้นะครับ
โทรไปพูดคุยกันได้แล้วบางทีถ้าไปอยากไปให้ถึงที่เลย
ก็บอกว่าไปที่สวนเลยสิครับอยู่ด้านหลังสำนักงาน
องค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อไปได้ทุกวัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแนะนำให้โทรไปนัดพี่แกก่อน
พี่แกเขาจะได้พาชมสวนแล้วก็พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับ
ค่ะ ให้ข้อมูลกันได้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะลองปลูกอินทผลัม
เพราะว่าเป็นพืชที่ทำรายได้ได้ดีมากเลยในช่วงนี้ด้วยนะคะ